อย่างที่มิ้นบอกยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
คนขับรถบรรทุกเขาอ้างว่าเขาเคยเจอคนขับกระบะแล้วชักปืนขู่
เวลาเห็นกระบะทีไรใจมันบ่ดีเลยฮะ
ก็เลยขับเบียดขับตบกระบะล่าสุดเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กระบะคันสีขาวลูกศรสีเขียวจิ้มอยู่นะครับ
ส่วนรถบรรทุกคันสีแดงลูกศรสีแดงจิ้มอยู่เนี่ย
มันมีการขับตีคู่กันไปกันมาแล้ว ตบเข้าไปตรงนี้ฮะ นี่นี่นี่อุ้ย
คุณดูนะด้าน ข้างฝั่ง นี้ของกระบะพังยับเยินเลยนะครับ โอ้ โห
ฉีกเลยอะแล้วนี่สิบล้อหนีเลยเหรอคะ
แล้วก็ขับต่อไปหน้าตาเฉยแบบนี้เลยครับ
พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
กระบะเนี่ยพยายามเร่งเครื่องขับตามไปนะแต่ว่าสิบล้อไม่จอดฮะ
อาศัยว่าเขาคันใหญ่กว่าเครื่องแรงกว่ามั้ง
ยังขับ เบียดขับขวางทางเอาไว้ด้วยครับ เอา
นี่กระบะตามทันแล้วนี่ พยายามเร่งเครื่องขึ้นไปครับ
พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเลยครับ ค่ะ
ไล่ตามขึ้นไปถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยจังหวะแซงกระบะ
ปรากฏว่าเห็นความเสียหายเลยว่ากระบะคันนี้
หลังจากที่โดนเบียดโดนตบแล้วเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นสิบล้อเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
อันนี้จังหวะนี้เห็นไหมครับ โอ้รถเยินเลยอะค่ะ

พิกัดจุดเกิดเหตุคือถนนบางกรวยไซน้อยครับ

ตำรวจสายตรวจสกัดจับรถสิบล้อเอาไว้ได้ครับ
มิ้นคุณผู้ชมไปสกัดจับที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
คนขับรถสิบล้อคือนายวิโรธอายุสามสิบปี
ล่าสุดครับวันนี้ผู้เสียหายก็คือฝั่งของกระบะ
นายสายฝนอายุสามสิบสามนางสาวศรีเรือนอายุสามสิบ
เขาเป็นผัวเมียกันนะครับเป็น เจ้าของรถกระบะ ค่ะ
เดินทางไปพบกับตำรวจสพไซน้อย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่ม หลายวันก่อน
ช่วงกลางคืน ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
โดยวันนั้นเนี่ย นายสายฝนขับกระบะไปรับน้อง

บนกระบะมีทั้งหมดสี่คนนะครับ
และถ้าหากว่าจังหวะเบียดจังหวะตบเข้าไปแบบนี้
เกิดรถพลิกคว่ำ อันตรายอย่างมากนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าพอเลี้ยวกลับรถได้ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
รถใหญ่รถบรรทุกสิบล้อไม่รู้มาจากไหนครับ
พุ่งชนมาเบียดรถของเขาทั้งที่ตัวเขาเอง

อันนี้ภาพอีกมุมหนึ่งจากวงจรปิดดูนะฮะ

เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีรถบรรทุกวิ่งมาแล้ว

หลังจากนั้นตัดภาพไปก็จะเห็นฮะ

ขับเบียดขึ้นไปตบแซงขึ้นไป
จนกระบะเสียหายไปแถบหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เขาบอกตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น

มีการปาดกันมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่มีครับผมเพราะว่าผม

นั่งหน้าสอง หลังสอง ครับ ครับผมนั่ง
ดีมันไม่ตกกระบะ ถ้ามันตกกระบะมีคนนั่งหลัง เหรอเขาจะตบอีกเหรอ อ๋อ อืม นะ หนูขับรถตาม ไม่ให้หนูแซงเลย เขาเบียดซ้ายหนูเบียดขวาเขาเบีย

ไป ไม่ได้ ไปไม่ได้ครับ

ฝั่งตรงฝั่งขวาไปหมดเลยครับ ไปหมดเลย

พอกลับรถมาเห็นกระบะสะบัดเข้ามาหา
จังหวะนั้นคือรู้สึกตกใจ

ก่อนหน้านั้นมันมีแผลในใจอะมันมีปมอยู่ เคยเห็นคนขับกระบะเอาปืนขู่ก็กลัวว่าพอมาทรงแบบนี้สงสัยจะเจอปืนขู่อีกละมั้ง คือไม่ว่ากระบะ
พอเห็นท่าไม่ดีทำเป๋มาสะบัดมา

แล้ว ยอมรับและสำนึกผิดแล้ว
บอกแบบนี้ฮะ วันนั้นพี่พี่เขาเขายูเทิร์น เขายูเทิร์นผม มาตรง
ตรงใช่ไหม อ่า ผมมาทางตรง แล้วคราวนี้ผมไม่รู้ว่าพี่เขา
ผมไม่รู้ว่าเขาสะบัดหรือเขาเขาเมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ คือปาดหน้า
เรามา อ๋อแฉลบเราอยู่คนละเลน เหมือนมันรถมันแฉลบมาหาผมเลย

เป็นภาวะกลัวกระบะ

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคนขับสิบล้อครับขับ

และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ